สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เบา ค่อยมามันแปลกไงก็ไม่รู้
กลัวมันจะเลยสิ เอามาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ
ผมชนะและคุณชิสาช่วงเวลาดีฮะบ่ายสามครึ่งโดยประมาณ

วันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโลก
ดีนะมาเล็งอย่างเดียวไม่ได้มาจริง

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนะติดตามเลยในสบัดข่าวเด็ด
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเกิดอาการประหลาดตัวสั่นแบบนี้
ขณะเดินทางไปกราบไหว้ที่ถ้ำนาคา
ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
งานนี้ลั่นลั่นดังโรงพยาบาลเลย
เกิดเหตุคนไข้กับพยาบาล

เดี๋ยวมาดูต้นสายปลายเหตุ
เรื่องนี้ก็ดูเดือดไม่แพ้กัน
พี่ชายเมาคลั่งทำร้ายน้องสาว

โอ้โหคุณนี่มันลูกผู้ชายตัวจริง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

มาค่ะ
คุณผู้ชมครับคือสถานที่ที่เราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกันในประเทศไทยเนี่ย

อะที่ไหนละดังหลายที่อะโอ้โห
อุดรธานีคำชโนธละหนึ่งครับ
จังหวัดเลยก็มีพระธาตุหลายที่เหมือนกัน

ครับเอางี้ไปที่ที่หนึ่งที่ช่วงนี้กระแสมาจริง

กับการไปกราบไหว้ถ้ำนาคา

ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหขึ้นไปกราบไห้ด้วยความศรัทธา
แต่มีอาการแบบนี้ครับ
ลูกยอมแล้ว ลูกยอมแล้ว

พูดว่าลูกยอมแล้วลูกยอมแล้ว

เดินทางไปกราบไหว้ถ้ำนาคาที่

รู้จักครับซึ่งการไปกราบไหว้ของพี่เขาเนี่ยนะครับ
ก็ไปตามปกติแหละก็ไปขอพงขอพร
ตามจุดต่างที่เจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำนะ
เขาจะตามประกบนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มเลยนะ
แล้วจะแนะนำให้แต่ละคนทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
ตรงนี้กราบไหว้ได้ตรงนี้ใช้เวลาได้
ตรงนี้ต้องรีบไปอะไรยังไง
ดูแลหมดครับแต่อาการของเขาอยู่อยู่ตัวสั่นมือสั่น
แล้วมีอาการแบบนี้พูดออกมาในลักษณะตามในคลิปเลยครับ
โอ้โหชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็วิจารณ์กันไปต่างนานานะ
เพราะเราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
บางคนก็เป็นห่วงบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรมาหรือเปล่า
ก็ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงอะค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันบอกเอาไว้เผื่อใครจะไปนะครับ
ถ้าจะไปไหว้ที่เนี่ยนะเขาไม่อนุญาตนะ
ให้นำดอกไม้ทูบเทียนแผ่นทองแป้งผ้าสามสี
หรือวัตถุสิ่งแปลกปลอมใดขึ้นไป
เอาที่จำเป็นก็คือน้ำอุปกรณ์ต่างที่พร้อมสำหรับการเดินป่าหรือว่าเดินเขา

แล้วก็มีระยะเวลาจำกัดในการไปไหว้ด้วยนะ
คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
ถ้าใครคิดว่าตัวเองมั่นใจในการขับรถแล้วก็อย่าประมาทนะคะ

เฮ้ย นั่นไงนั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
นี่แหละค่ะมาเร็วมาแรงแบบนี้พอจะแซงหรือจะเปลี่ยนเลน
มันก็ทำให้รถเสียหลักแล้วก็ไปชนคันอื่น
อย่างที่แท็กซี่คันนี้ก่อเหตุขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม
ตะกรวดขับรถเขาโพสต์เอาไว้เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ตั้งสติกับตัวเอง
ระมัดระวังในการขับรถเพราะถ้าเราไม่ประมาทคนอื่นอาจจะประมาทก็
อย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือการแซงขวาก็คือแซงขวาแซงได้
แต่ถ้าแซงซ้ายอย่างนี้อันตราย มันก็เสียหลักได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าคู่บัตรสะบัดเจ้ามาจ้าจ้า
ทำไมพูดไปอย่างนั้นล่ะคะ เป็นแบบวัยรุ่นน่ะจ้า
วัยรุ่นไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่รายการเราดูได้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย
ต้องเพราะฉะนั้นส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูพิธีกรรมโบราณ
เขาเรียกว่าไหว้ปากกำช้างฟังแล้วแปลก
มันคืออะไร นั่นน่ะสิไปดูภาพนี้พร้อมกัน
ไปดูซิว่าพิธีกรรมนี้เขาทำกันยังไงครับ
นี่แหละครับพิธีกรรมที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไหว้ประกำช้างหรือการขอขมาช้างนั่นเอง

การไหว้ครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการขอขมาช้างเรียกขวัญช้างอะไรก็ว่ากันไป
เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นการขอคำมากรรมในลักษณะที่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำผิดพลาด
หรือว่าเคยล่วงเกินตามคลิปที่เห็นเห็นไหมเขาบรรยายไว้ด้วยนะว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่อะไรที่เคยล่วงเกินเอาไปก็ขออภัยด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นการเรียกขวัญให้แม่พังหรือว่าช้างเนี่ยมีชีวิตยืนยาวขึ้นแล้วก็เสริมสิริมงคลแก่ครอบครัวของควานช้างด้วยนะ

พิธีนี้เขาเตรียมของไหว้มาเยอะคุณผู้ชมทั้งหัวหมูผลไม้ต่างดอกไม้บายสีน้ำส้มน้ำหวานและที่สำคัญนะเวลาเขาทำพิธีแบบนี้เขาต้องมีแอลกอฮอล์ด้วยคุณ

ก็เป็นความเชื่อนะ ประกอบอยู่ในเครื่องไหว้เหล่านี้ส่วนการไหว้ปากกำช้างก็เหมือนกันนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะที่ต้องมีเพราะว่าปากกำช้างเนี่ยคืออะไรมันคือเชือกที่ทำมาเพื่อใช้คล้องนั่นเอง ครับอ๋อ

ไหว้ประกำช้างไหว้ประกำช้างเนี่ยหมายถึงสิ่งนี้แหละคุณผู้ชม
เอ้าไปรู้จักกับช้างตัวนี้เลยดีกว่า

ช้างตัวนี้นะครับชื่อว่าแม่พังศรีดอกเงิน
ตอนนี้เป็นแม่ช้างที่ตกงานครับ

ไม่มีงานแสดงไม่มีงานทำน่าสงสารจริง
และที่สำคัญยังไม่มีโรงช้างด้วย

ดูผิวมันผิวของช้างนะครับคุณผู้ชมครับ
อยากให้เห็นว่าผิวมันไม่สม่ำเสมอกันใช่ไหม
เนี่ยน่าสงสารมากเป็นโรคผิวหนังอีกต่างหาก
ก็ขอแล้วกันภาวนาให้แม่พังนะมีบ้านไวนะ
ธิบายคุณควรที่จะใช้วิจารณญาณในการพูดให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ใช่ว่าคุณมาใส่อารมณ์กับคนไข้ทุกคนทุกคนไม่ใช่ว่าคนไข้เข้ามาแล้วคุณก็จะไล่คนไข้ออกไปอย่างเงี้ย
เห็นไหมบทสนทนากันอย่างนี้คือเชื่อแหละว่าหลายคนดูแล้วก็คงมีความคิดเห็น
แยกเป็นสองฝ่ายถูกต้องนะคะเข้าใจทั้งฝ่ายคุณพยาบาลเข้าใจทั้งฝ่ายคนที่ถ่ายคลิป
หรือว่าคนที่เป็นคนไข้นะซึ่งเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ย
หลายคนดูแล้วก็โอ้โหมีคอมเมนต์กันมามากมายเป็นการ
จะว่าถกเถียงไหมล่ะคุณชนะ ก็ลักษณะคล้ายแบบนั้น
ก็คือพยาบาลกับญาติคนไข้นะคะคือญาติคนไข้เนี่ยเห็นคุณพยาบาลคนนี้
คุยกับคุณป้าคนก่อนหน้านี้แบบเหมือนเสียงดังเหมือนใส่อารมณ์เหมือนพูดจาไม่ค่อยดี
พอมาถึงคิวของเขาเองเขาก็เลยเหมือนตักเตือน
บอกว่าคุณพยาบาลคุณพูดแรงไปนะ แล้วยังไง
พอได้ยินแบบนี้ได้ดูแบบนี้แน่นอนฮะอย่างที่คุณชิสาบอกคอมเมนต์มาเพียบ
บางคนก็โอ้โหก็เข้าข้างไปทางฝั่งของคนที่เป็นเจ้าของคลิป
ส่วนบางคนนะครับก็บอกว่าคุณต้องเห็นใจพยาบาลเขานะ

บางทีการพูดดังกับผู้ที่สูงอายุ

ผู้สูงอายุเขามีปัญหาเรื่องของการได้ยินหรือเปล่า
ก็เลยต้องพูดเสียงดังแบบนี้ใช่ไหมคุณชนะ

บางทีชอบให้คนพูดเสียงดังก่อหู

มันก็แล้วแต่มันเป็นไปได้หมดนะครับ

ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรยังไง

คุยกันได้อย่างสบายใจนะคุณผู้ชม

โอ้โหเรื่องนี้นะครับอารมณ์ล้วนเลยฮะ
แล้วที่สำคัญนะครับเห็นว่าเมาด้วย
ผู้ชายคนหนึ่งครับเมาแล้วคลั่งอารวาส
ไปทำร้ายน้องสาวและทำร้ายแม่ของตัวเอง
สุดท้ายพ่อเลี้ยงทนไม่ไหวก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับ
น้าเขาไม่เหมือนเหมือนพ่อ
ฆ่าแม่มึงแล้ว ไอ้เล็กมึงเอาน้ำ
เพื่ออะไร อะไรวะ
เฮ้ยมึงนะไปตามคน
แยกกันเลยปล่อยให้ลูกให้แม่มันอยู่กัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นไปอีก เอามารถเนี่ย อย่าหนีกู ไป ไป

หนูบอกไปขอทานกูบอก

โอ้โหมันชุนละมุนมั่วตัวกันไปหมด

คนที่ก่อเหตุชื่อเล็ก

นายดันัยโตปรางโอ้โหอารวาสเลยครับ
แล้วคุณดูดูจังหวะนี้นะ
เนี่ย ผลักแม่ตัวเองล้ม นั่นแม่ ของเขานั่นน่ะ และแล้วต่อมาคือใคร น้องสาว โอ้โฮเหวี่ยง ลงมาโอ้โฮนี่ โอ้โฮ
โดนกันไปใช่คนเลยนะคุณนะเครื่องซ้ายเครื่องขวาแบบนี้
นั่นสิครับโอ้โหเหตุมันเกิดที่บ้านเลขที่สองสี่ทับสาม
หมู่ห้าตะบนคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ทีนี้เรื่องถึงตำรวจแล้วค่ะ
ร้อยตำรวจตรีเอพยานกีตารองสารวัตรตำรวจสายตรวจตำบลคลองแม่ลาย

แต่เหตุการณ์มันก็ชุนละมุนวุ่นวายอะค่ะ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็คือนายเล็กกับญาติญาติเนี่ย

ตำรวจก็พยายามห้ามปรามเอาตัวเข้าห้ามแล้วเนี่ยนะ

แล้วสังเกตคุณผู้ชมที่บริเวณศีรษะของนายเล็กเนี่ยนะ
มีบาดแผลเลือดไหลเต็มใบหน้าเลยนะคะ

ตำรวจก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่จึงสามารถแยกได้
นึกว่าไปห้ามมวยนะอีก นั่นน่ะสิโอ้แต่
โดนเลยโดนเลยเอาได้เลือดได้เลือดเหมือนกันสำหรับผู้ก่อเหตุนะครับ
ทีนี้หน่วยกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน
เขาก็เลยมาประถมพยาบาลให้กับนายเล็กแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลกำแพงเพชรล่ะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงอะไปลองดูกันหน่อยนะครับ
น้องสาวของนายเล็กนะครับก็คือนางสาวธัญรัตน์โตปรางอายุสามสิบปี
คนนี้บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนายเล็กเนี่ยเมาครับแล้วมาทำร้ายเธอ
แม่เห็นก็เลยเข้าไปห้ามแม่ก็เลยถูกลุกหลงโดนทำร้ายไปด้วย
อย่างนี้พ่อเลี้ยงก็ทนไม่ไหวแล้วเห็นว่าทำร้ายทั้งน้องสาว
แล้ว ก็แม่ ด้วยเออ ทำร้ายแม่ ตัวเองอีก พ่อเลี้ยงก็เลยคว้างค้อนเข้าใส่ไปใส่ในเล็ก
นายเล็กก็ได้รับบาดเจ็บหัวแตกอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้
ถึงแม้เหตุการณ์มันจะสงบลงไปแล้วนะแต่ทุกคนบอกว่าต้องอยู่อย่างหวัดภาวะจริง
กลัวว่าพี่ชายก็คือนายเล็กเนี่ยจะมาอารวาสอีกไปลองฟังเสียงของน้องสาว

การคือพี่ชายหนูอะเขามา

จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย บ่อยค่ะ คือเดี๋ยวนี้เขากินเหล้าบ่อย และถ้าเมามาคือจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ เขาจะต้องใหญ่ที่สุด บ่อยไหมฮะ อืม โอ้นี่ไงสุราครับทำให้ขาดสติจริงๆ
คนละคนเลยล่ะ อะแต่เขาบอกว่ามูลเหตุนะที่แบบว่า
มาทำความวุ่นวายแบบเนี้ย เธอเชื่อครับน้องสาวเธอเชื่อว่า
ลึกเนี่ยเกิดจากที่นายเล็กเนี่ยไม่พอใจที่พ่อยกบ้าน
หลังเกิดเหตุให้กับน้องสาวคนเดียวนายเล็กเลยเหมือนกับประมาณว่า
ฝังฝังลึกความแค้นมันฝังลึก โอ้โหก็เลยยังไงไปดื่มเหล้าระบาย
ความเครียดความในใจ อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็มาก่อเหตุที่บ้าน
เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรกันในครอบครัวอะไรไม่สบายใจเคลียร์กัน
คุยกันนะคะน่าจะได้สงบปัญหาต่างลงนะอีกเรื่องหนึ่ง
เหล้าเหล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าหากว่าคุณกินเหล้าแล้วเมาเนี่ยนะคะ
ไม่ควรขับควรจะกลับไปหลับที่บ้านถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหมือนคุณป้าคนนี้
ยังไง อ้าวหลับที่ไหนล่ะถ้าไม่หลับกลางถนนแบบนี้จะเป็นยังไงล่ะคะ
มาทำอะไรนี่เหรอ เอาก็มานอนอยู่นี่ มานอนอยู่นี่ไม่
ใครเราพามา มันบ่แม่นหมองนอนวะ มันในแม่ที่นอนกินเหล้าไหม
กินเหล้าอยู่ครับ กินเหล้าอยู่ครับโอ้เราใส่รองเท้าไปนอนที่ใหม่เลย นี่เลยตรงไหนเนาะ
พี่ไม้ขอกู้ภัยหน่อย

มาดูแลเลย ตอนที่ป้าแกยังนอนอยู่ตรงนี้แล้วแบบ
เขามาปลุกใช่ไหมใช่ก็ยังคิดว่าโอ๊ย
บายอยู่เลย แต่นี่เป็นเรื่องจริงคุณป้า ไม่ใช่นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้นี่เอง
ตำรวจสพพี่มายเขารับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
มีคนนอนอยู่กลางถนนครับคุณตำรวจ
กลัวเหลือเกินจะเกิดเป็นอุบัติเหตุหรืออันตราย

อยู่บริเวณถนนรอบสระเพลงสระโบราณ

ปลุกให้ตื่นก็ยอมออกมาข้างทางยกมือไหว้คุณตำรวจอย่างนี้

ถามว่าทำไมไม่ไปหาที่หลับที่นอนดี
ไม่ไปอยู่ตรงที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้
ป้าแกก็ยิ้มอย่างเงี้แล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็บอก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

ครับ ของครับ มาส่งของครับ ฮะ โอ้ชี้ไม่ได้ไอ้ที่ ไหน
ไหน

ไป

ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกัน
รบแม่งตลอดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ มีอะไรค่อยๆคุย พี่พี่พี่ใจเย็นๆพี่
แยกแยกแยกแยกพี่แยก อย่าไปทำมัน
คุณลองนึกภาพและจินตนาการตามดู

คุณขับไปถึงที่หมายแล้วคุณบอกกับพี่รอปภว่า
พี่ครับมาส่งของครับ

รายเดอร์ก็บอกพี่ครับ
ผมมาส่งของครับเอาก็มาดิ

คือกลายเป็นว่าไม่ได้ส่งของแล้วครับ
ของต้องวางมอเตอร์ไซค์ต้องดับเครื่อง

หนุ่มรายเดอร์คนนี้เนี่ยเขาชื่อคุณวัยวิทย์นะคะ
คุณวัยวิทย์เนี่ยวีดีโอคอลให้กับทีมงาน

แต่อย่างนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อย่างที่ผมบอก
ไปถึงตรงหน้าจุดที่กำลังจะเข้าไปส่งของ

กลายเป็นว่าเนี่ยมาดิมาดิ

เกิดขึ้นที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุงกรุงเทพนะคะ

ทางทีมงานของเราก็สอบถามรอปภที่อยู่หน้าป้อมนะ
แต่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ใส่เครื่องแบบรปภชื่อในตุ้ม

ส่วนคนที่ใส่เชิดขาวคือในพร

แต่มีอีกคนนึงนะที่อยู่ในคลิปคือ
เสื้อยืดขาวที่ใช้มีดไล่ฟันเนี่ยคือนายอ้วน
ทั้งหมดสามคนนี้เป็นรปภทำงานมาด้วยกัน

หัวหน้ารอปภอย่างในตุ้มนี่นะคะ

เขาอ้างว่าเป็นเงินที่เบิกจากบริษัทไง

แล้วก็มีนายอ้วนอีกบุคคลหนึ่งมาร่วมห้ามด้วย

ทีมข่าวของเราติดต่อในอ้วนนะ
เจ้าตัวน่ะยอมรับและพูดคุยกับทีมข่าวของเราคนนี้นะครับ

ทำจริงตามภาพนั้นเลย
ก็ตอนนั้นไม่พอใจอะอีกฝ่ายบ่ายเบียงไม่ยอมคืนเงิน
ทั้งที่ก็มีพยานรับรู้แล้วก็เห็นด้วย

ก็เลยคว้ามีดออกมากะเคลียร์ปัญหา

ด้วยความที่ว่าอารมณ์มันพาไป

ทั้งสามคนทั้งพรตุ้มอ้วน

กลายเป็นว่าตกงานหมดเลยทั้งสามคน
แล้วถ้าเรื่องถึงตำรวจอาจจะเป็นคดีอีกนะ
เรื่องของการทำร้ายร่างกายในยามวิการ

มาเล่าให้ฟังไม่ได้ว่ามาซ้ำเติมพี่ทั้งสามคนนะ

จะได้เตือนสติตัวเองว่าอารมณ์พาไป

อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องราวหัวร้อน

แต่ถูกแท็กซี่ปาดหน้าไปอ้าวแค่นั้น
ไม่พอแท็กซี่เนี่ยจะลงมาด่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายอีกค่ะ พี่มีอะไรปะคะ ก็พี่ปาดหนูเปล่า มึงอะมองอะไร พี่ปาดหนูนะ
โอ้โหด่าเสร็จแล้วก็ขึ้นรถบึงหนีหายไปเลยแต่เธอคนนี้ก็ถ่ายคลิปหน้าหน้า
คลิปคลิปท้ายรถเอาไว้นะให้เห็นทะเบียนนะคะแล้วก็บอกว่า
แท็กซี่คนนี้เป็นคนขับรถปาดหน้าเธอมาก่อน แล้วก็ลงมาต่อว่าเธอแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวบางใหญ่นนทบุรีเนี่ยค่ะ อะหญิงสาวคนขับรถนะครับ
ก็คือนางสาวรัตยาคงกระพันธ์นะครับอายุยี่สิบสามปีเธอบอกว่า
วันเกิดเหตุเธอขับรถกระบะพาเพื่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาล
และกำลังเดินทางกลับก็ใช้เส้นทางถนนรัฐนาธิเบศปกตินั่นแหละ
แต่ก่อนขึ้นสะพานกลับรถมีรถแท็กซี่สีชมพูคันนั้นแหละ
ขับมาปาดหน้าในระยะกระชั้นชิด ค่ะ
เธอตกใจบีบแต่ เตือนนิดนึงเอ้ย แซงกระชั้นชิดไปนะ
อ่าลักษณะแบบนั้นแต่เมื่อลงสะพานเฮ้ยขับมาถึงตลาดบีบีอำเภอบางใหญ่
รถแท็กซี่คันดังกล่าวก็ขับมาปาดหน้าเลยแล้วคนขับก็เดินลงมาแบบด่าเธอตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
สงสัยนะถ้าสงสัยคือสงสัยเรื่องของเสียงแตรนั้นหรือเปล่าที่ไม่พอใจอะ
มันก็ปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมามันก็เสี่ยงอุบัติเหตุไง
แต่เจ้าของคลิปที่เขานำมาโพสต์เนี่ยนะคะก็คือเขาอยากจะเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ใจเย็นๆนั่นแหละ ครับ
เธอเองก็บอกว่าโชคดีที่เธอเป็นผู้หญิงเธอก็ไม่กล้าที่จะตอบโต้อะไร
แต่ถ้าหากเป็นผู้ชายด้วยกันบางทีมันจะแบบโดนไงโดนอาจจะมีอารมณ์หรือเปล่าเออโมโหกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะมันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันจริงรถส่งของจอดอยู่ข้างทาง
สุดท้ายอุบัติเหตุก็พุ่งมาหาเขาอะครับ
โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยนะ ค่ะ
เดียวครับรถมอเตอร์ไซค์ไปมุดอยู่ใต้ท้องรถแล้วส่วนคนขับล่ะ
ไปไหนแล้ว ตกข้างทางครับคุณชิสา

เหมือนเขาเบี่ยงตัวออกข้างทางไปอะครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขับรถมาเร็วแค่ไหน
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะเพราะเราเห็นแค่ตอนสุดท้ายที่ไปชนกับรถกระบะแล้ว
ใช่ค่ะ แต่อย่างนี้แล้วกันฝากเตือนกันนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะ

ที่จอดข้างทางเปิดไฟกระพริบไว้แล้วก็ต้องเบี่ยงให้ได้เบี่ยงมากที่สุดนะ
ค่ะส่วนคนที่ขับตามหลังต้องดูให้ดีนะครับ ขอบคุณเรื่องนี้ด้วยนะคะ
จากเพจขออนุญาตครับนะคะไปกันต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
เมื่อรถบรรทุกฟางขนฟางมาเต็มรถเลยแต่อยู่ดีดีมันเสียหลักคุณผู้ชม

โหแบบนี้เขาเรียกว่าเทครับ
เทเลยครับ
โอ้โหแบบนี้เขาเรียกว่าเทครับ อันนี้ไม่ใช่เทกระจาดนะเทฟางเลยนะครับ
ถือว่าเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะคะเวลาเราขับรถอยู่ใกล้กับรถใหญ่

น้ำหนักรถเขามันทำให้รถเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำได้แบบนี้

ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะคุณชนะ

เล่นปิดหลายเลนเลยทีเดียวเชียว

ติดตามกันด้วยกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
แล้วเราจะลากันนะฮะด้วยคลิปน่ารักของหมาขาแดน

ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ